มีเรื่องของลูกบ้านที่พักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านชื่อดังหมู่บ้านหรูซะด้วย
ไม่รู้ยังไงท่าไหนคุณผู้ชมดูภาพ พี่บอลดูภาพ อ่า
คือบ้านอยู่ดีแต่อยู่ดีเนี่ยมันก็อยู่ดีแหละ
แล้วกลายเป็นกำแพงพังถล่มลงมา
เป็นเหมือนกำแพงหลังบ้านอะ ที่ติด นี่เนี่ย มัน ซุดเนี่ยมันเหมือนกับข้างใต้มันซุดนะ
ใช่คือมันซุดพังลงมานะคะที่อยู่ติดกับบริเวณที่เขาทำนากัน
ค่ะนะเป็นด้านหลังโอ้โหเดือดร้อนกันไปเลย
หลายหลังคาเรือนอะนะคะอันนี้อยู่ที่ถนนบ้านกล้วยไซน้อย
อำเภอไทรน้อยนะคะจังหวัดนนทบุรีค่ะคือ ผู้พักอาศัยที่เขาเป็นเจ้าของบ้านทั้งหลาย
เขาก็อยากจะไปร้องเรียนโอ้ยทำไมกำแพงบ้านมันพังถล่มแบบนี้หลายหลังเลย
แล้วที่พังเสียหายหนักๆเลยเนี่ยจะมีอยู่สักประมาณหกหลัง
อย่างที่บอกว่ากำแพงนะคะของบ้านที่เขาพังถล่มลงไป
มันจะติดอยู่กับนาข้าวของชาวบ้านเขาก็เลยโอ้โหกลัวกันแล้วว่าตอนเนี้ย
แล้วหลังอื่นที่มันยังไม่พังล่ะมันจะพังออกมาไหม
มีการนำเรื่องไปแจ้งทางบริษัทเจ้าของโครงการหมู่บ้านแล้วนะ
ทีนี้ผู้เสียหายเขาบอกว่าได้รับการปฏิเสธอะอ้างว่าให้ไปเอาเรื่องฟ้องร้องกับชาวนากันเอง
หนึ่งในผู้เสียหายคุณนางสาวคุณนางสาวพัทรพรพนิกรนะคะ
เขาเป็นประธานของหมู่บ้านอายุสามสิบหกปีเล่าแบบนี้ว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และมันเกิดกลางดึกด้วยนะ
ช่วงสักตีสองครึ่งกำแพงหมู่บ้านอยู่ดีมันเหมือนมันค่อยซุด
แล้วถล่มลงไปเลยอย่างที่เห็นเนี่ยแบบนี้จริง
ทำให้ทั้งน้ำปลาปลาท่อระบายน้ำห้องน้ำทุกอย่างได้รับความเสียหายแตกหมดเลย
ค่ะ ทีนี้ถามว่าเอาแล้วแจ้งโครงการหมู่บ้านก็อย่างที่เธอบอก
เธอแจ้งแล้วแต่ไม่มีใครเข้ามาดูแล
ตอนนี้หลายหลังเลยค่ะได้รับความเดือดร้อนจริง
มีการไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมแล้วแล้วก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วนะคะ
ทางผู้ใหญ่บ้านและทางอบตไซน้อยเองก็เดินทางมาตรวจสอบ
แล้วก็แนะนำให้ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนค่ะลองฟังเสียงเธอค่ะ

แนะนำให้หนูไปแจ้งศูนย์ดำรงธรรมที่อำเภอ
ก็พาไปก็ไปไป ค่ะก็ไปแจ้งประหลัดธีระแล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สอนอไซน้อย
ค่ะก็ทุกสิ่งทุกอย่างรับทราบแต่ความเสียหายที่เกิดขึ้น
เราร้องขอให้โครงการหาช่างประปามาดูแลเราหน่อยเพราะว่าถังอะไรนะชักโครกถังส้วมค่ะ
ถังแซกอะแตก ท่อน้ำแตกอาบน้ำไม่ได้ทำธุระส่วนตัวไม่
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย เขาเขาแจ้งมาบอกว่าไม่มีช่าง
ทีนี้คุณผู้ชมคะเราก็อย่าเพิ่งไปฟังทงนะคะ
ว่ามันเกี่ยวกับที่นาตรงนี้หรือเปล่านะตอนเนี้ยคือมีชาวนาเนี่ยในส่วนหนึ่งเนี่ย
เขาออกมาบอกแบบนี้แล้วนะคะว่าเอาจริงหมู่บ้านเนี่ย
มาก่อสร้างภายหลังเขานะเพราะเกษตรกรอะค่ะ
มาทำนาที่นี่อยู่ก่อนนานแล้วและมีการทำร่องน้ำ
ใกล้กับกำแพงของหมู่บ้านมาก่อนด้วยเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้กำแพงของหมู่บ้านอะ
ซุดตัวและพังถล่มชาวนาเขาบอกแบบนี้ ค่ะ
ทางด้านของนายกอบตไซน้อยคุณประพัฒน์ศรีชื่นค่ะก็บอกว่า
เมื่อวันศุกร์นะคะที่ผ่านมาวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์
ก็มีคนมาร้องเรียนแหละนะคะได้รับแจ้ง
จริงก็คือมีการส่งเจ้าหน้าที่กองช่างของอบตไซน้อย
เข้าไปดูแลเบื้องต้นแล้วก็เห็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยแหละ ค่ะ
ว่ามันพังจริงจริงแต่ตัวอาคารบ้านพักเนี่ย

คือมันเป็นตรงบริเวณด้านหลังแต่เดี๋ยววันจันนี้
คือพรุ่งนี้ค่ะท่านบอกว่าเดี๋ยวจะมีการเดินทางเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งนะ
แล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่ของอำเภอไซน้อยเนี่ยเดี๋ยวจะไปตรวจสอบด้วย
เบื้องต้นบอกว่าสาธารณูปโภคของหมู่บ้านเนี่ยเขายังไม่ได้ยกให้กับทางอบตเข้าไปดูแล
แต่จะเข้ามาตรวจสอบข้อทางกฎหมายว่าจะช่วยเหลือประชาชนกลุ่มนี้ได้อย่างไรบ้างค่ะ
คือส่วนใหญ่พื้นที่ที่บ้านจัดสรรไปปลูกส่วนมากเขาจะมีการถมที่
ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงนั้นแหละถมที่แล้วมันแน่นพอไหมหรือว่าดินข้างล่างมันเป็นยังไง
จริงทางโครงการจะออกมาชี้แจงหน่อยก็ได้นะคะ
ชี้แจงผ่านทางเราก็ได้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงเนอะ